หลายฝ่ายแอบคาดหวังนะคะน้องคิงคุณผู้ชมคะว่าเอ๊ะหรือวันนี้น่าจะเคาะแล้วแหละ
ว่าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
จะเป็นของทางก้าวไกลหรือของทางเพื่อไทย
เพราะเวลางวดเข้ามาทุกที
ไปก็ต้องมีการโหวตเลือกประธานสภา
และการโหวตเลือกประธานสภาเป็นการโหวตลับ

แต่กลายเป็นว่าวันนี้ยังไม่เคาะ

เพราะทางพักเพื่อไทยบอกว่า

ไปประชุมสอสอพักก่อน
ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองก่อนเดี๋ยว เขาจะ หารือกันพ รุ่ง นี้นะคะใช้นโยบายเกี่ยวกับutility green tariff นะครับ
ทางพรรคเพื่อไทยนะคะ คือทางหัวหน้าพรรคก้าวไกล
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐยืนยันว่าถ้าจะมองในภาพรวม
เอกภาพของทั้งแปดพักยังมีความปรารถนาดีต่อกัน
ตั้งใจจะร่วมมือจัดตั้งรัฐบาลด้วยกัน
ส่วนตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัษฎรเดี๋ยวรอก่อน
ก้าวไกลบอกรอได้ เดี๋ยวรอทางเพื่อไทยเขาประชุมกันก่อน
มติของพักก่อนให้เกียรติเพื่อไทยเขา
ก็เดี๋ยวรอความชัดเจนจากพรรคเพื่อไทยเขาก่อนก็แล้วกัน ใช่ไหมครับ

ก็เวลามันงวดจริงอะค่ะน้องคิงแต่ก้าวไกลบอกรอได้
ทีนี้ค่ะที่ว่าแล้วต้องรอไปอีกนานแค่ไหน
เวลามันใกล้เข้ามานักข่าวก็ถามไง
เก้าไกลรับได้เหรอต้องรอไปเรื่อยแบบนี้เหรอ
คุณพิธาบอกว่าก็เราให้เกียรติภักดิ์เพื่อไทย

ปกติแล้วทุกอย่างก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะรอไปเรื่อยแบบไร้กำหนด
แล้วก็ไม่ควรจะเปิดประเด็นใหม่ที่สร้างความขัดแย้งนะ
เพราะว่าจะไปกระทบต่อการเจรจาหารือร่วมกัน
ส่วนกระแสข่าวนะคะที่บอกว่า
ถ้าคุณพิธาแพ้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
เพื่อไทยจะขอเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
คุณพิทาบอกว่าเอาจริงนะ
ข่าวนี้ทำให้ประชาชนเกิดความสับสน
ถ้าประชาชนสับสนผมขออภัยด้วย
คือขอย้ำแบบนี้ว่าเรามีความตั้งใจและปรารถนาดี

อย่าเปิดประเด็นอะไรในลักษณะแบบนี้
สิ่งที่ควรทำในวันนี้คือ รอเพื่อไทยเขา
รอเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อไทยเขาคุยกัน
มันก็จะชัดและในส่วนของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
ถามต่อค่ะนักข่าวอยากรู้หลายประเด็นนะคะ

แล้วถ้าวันที่สี่กรกฎาคม
วันที่โหวตเลือกประธานสภาจริง
จะทำยังไงจะวางแผนยังไง
คุณพิธาตอบประเด็นนี้ว่าอย่างไรเดี๋ยวรอฟังค่ะ
ระยะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ยืนยันด้วยกันทั้งแปดพรรคตรงนี้ว่า

ในการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนที่รอไม่ได้
ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราให้เกียรติภักดิ์เพื่อไทย
แล้วก็รอความชัดเจนจากทางพักเพื่อไทย

มันปกติแล้วทุกอย่างมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนไป

ก็ควรที่จะโฟกัสในเรื่องที่มันมีอยู่ในตอนนี้

เพราะว่ามันกระทบกับการเจรจาก็ดี
มันก็สร้างความสับสนให้กับสังคมก็ดี

เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คิดว่าสิ่งที่ควรจะเป็นโฟกัส
ก็คือการให้เกียรติกับพรรคเพื่อไทยให้มีการประชุมของวันพรุ่งนี้นะครับ
แล้วก็รอฟังฟังพรุ่งนี้ดีกว่า
คือคุณพิธาจะย้ำประโยคนี้อยู่บ่อยนะคะ

เดี๋ยวมันจะไปกระทบกับการเจรจาค่อยหารือกันดีกว่า
ในแพทย์ชนน่าศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยบอกว่า
คณะเจรจาทั้งสองฝ่ายให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ
ให้เกียรติในกระบวนการทำงานของแต่ละพัก
คือพักเพื่อไทยเองก็ยอมรับว่ามีความหลากหลายในพัก

กระบวนการทำงานภายในพักต้องอาศัยข้อบังคับของพัก

แม้จะมีความเห็นต่างแต่ต้องมีข้อสรุปร่วมกันออกมา
มั่นใจว่าความเห็นร่วมกันจะเป็นไปตามแนวทาง
ที่เคยทำบันทึกความเข้าใจร่วมกันเอาไว้
พรรคเพื่อไทยจะหารือเป็นการภายในในวันพรุ่งนี้นะคะ
เอาข้อเสนอจากคณะเจรจาทั้งสองฝ่าย
ไปพูดคุยหารือกันในที่ประชุมของสอสอพักอีกครั้ง
แล้วก็จะได้ข้อสรุปร่วมกันในวันพรุ่งนี้แน่นอน
ข้อสรุปในวันพรุ่งนี้คาดว่าจะเป็นประโยชน์

วันพรุ่งนี้เนี่ยจะคุยกันภายในส่วนของสอสอ
และกรรมการบริหารพักเพื่อไทยแล้วก็ตั้งใจว่าจะคุยกันให้จบ
มั่นใจว่าพรุ่งนี้จะได้ข้อเสนอที่ดีที่สุด
สำหรับทุกฝ่าย แต่ตอนนี้มันมีกระแสข่าวออกมา
แบบนี้นะคะคุณผู้ชมครับมีกระแสข่าวออกมาว่า
สงสัยว่าเพื่อไทยจะให้ฟรีโหวตหรือเปล่า
เพราะอย่างที่บอกว่าโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
โหวตลับ ไม่รู้ว่าใครจะโหวตให้ใคร ใช่ครับ
ถ้าปล่อยฟรีโหวตนี่ลุ้นมากนะคะ
แพทย์ชนน่านบอกว่ามันก็เป็นมุมมองที่หลากหลาย
แต่ความเป็นพรรคสำคัญที่สุด ทางคณะเจรจาก็ คงไปหาแนวทางนะครับ แต่มั่นใจว่าข้อสรุปที่ที่ได้รับวันพรุ่งนี้น่าจะเป็นข้อสรุปที่ดีที่สุดสำหรับ
ประเทศชาติประชาชนและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องครับ
แต่มั่นใจว่าข้อสรุปที่ดีที่สุดนะครับ
ผมเน้นแล้วว่ามันเราเป็นพักที่เราจับมือกันจัดตั้งรัฐบาล
ฝ่ายประชาธิปไตยเป็นรัฐบาลของประชาชน

ใช่ครับก่อนโหวตวันที่สี่ต้องมีข้อสรุปร่วมกัน

ก็เป็นเวลาของชัยชนะของประชาชนนั่นแหละ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยฝ่ายที่ไม่เป็นประชาธิ
เขาก็พร้อมที่จะมานะถ้าเราไม่ทำให้ดีที่สุดเราก็อาจจะหลุดมือ
เราเสียเวลามา แปดเก้า ปีเพื่อให้ประชาธิปไตยกลับมาสู่ประชาชน
ขอใช้เวลานี้สร้างประชาธิปไตยให้เข้มแข็งเชื่อว่าพรุ่งนี้ทุกอย่างจะลงตัวค่ะ
การให้ตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชนให้ได้
นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าสามารถจะตั้งรัฐบาลได้
ถึงแม้ว่าจะมีเวลาอยู่อีกแค่สี่สิบกว่าชั่วโมง แต่สี่สิบกว่าชั่วโมงนั้นมันมีความหมาย
ทั้งพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ย
ช่วยทำให้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ย
ดูภาพปิดท้ายการแถลงข่าวร่วมกันดีกว่าค่ะ
จะเห็นภาพแห่งความชื่นมื้นแบบนี้ค่ะ
แกนนำแปดพักจับมือถ่ายภาพร่วมกันอย่างชื่นมื้นและมีรอยยิ้มร่วมกันนะคะ
ทีนี้ค่ะเลขาธิการพักก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์ตุลานนท์ก็บอกว่า
ถ้าเจตนาตั้งรัฐบาลแปดพรรคเป็นไปด้วยดี จะรายงานความคืบหน้าและสัญญาณที่ดีแน่นอน
ยืนยันว่าพรุ่งนี้ทุกอย่างต้องจบค่ะ
พรุ่งนี้ทุกอย่างต้องจบก่อนที่จะมีการประชุมรัฐสภาวันที่สี่กรกฎาคม
เพื่อโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรมั่นใจว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ก็ติดได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ เหมือนที่อาจารย์วันนอร์บอกนะฮะ
ประมาณสัก สี่สิบ กว่าชั่วโมงนะครับ ทุกอย่างน่าจะต้องจบด้วยดี
คุณผู้ชมครับการหารือของ แปด พรรคที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับ
เรื่องของประธานสภาเหมือนจะจบแต่ยังไม่สะเด็ดน้ำ

คือหลายคนมองว่ามันเป็นการพิสูจน์รักแท้ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล
เจ้าบ่าวและเจ้าสาวที่บอกว่าถูกจับคลุมถุงชนใช่ไหมครับ
แต่ว่าในระหว่างนี้เรื่องที่คุยจบและมีความชัดเจน
ก็คือเรื่องปัญหาปากท้องชีวิตของพี่น้องประชาชนครับ
มิ้วคุณผู้ชมเพราะพี่มิ้วบอกว่าเขาคุยกันสองชั่วโมงกว่าใช่ไหมครับ
ก็คุยเรื่องอื่นด้วยคุณพิธาริมเจริญรัฐครับ
ว่าที่นายกคนที่สามสิบของประเทศไทยแถลงว่า
คณะทำงานเปลี่ยนผ่านมีสิบสี่คณะ
คืบหน้าชัดเจนคือสามคณะ
ดูทีละคณะนะครับคณะแรกด้านพลังงาน
ก็จะมีการคุยให้ความสำคัญกับเรื่องน้ำมันดีเซล
เพราะว่าเดี๋ยวพอ ยี่สิบ กรกฎาคม
โอกาสราคาน้ำมันดีเซลจะดีดขึ้น ห้า บาทต่อลิตร
มีค่อนข้างสูงเพราะว่าจะสิ้นสุดมาตรการ

ตรงจุดนี้เขามองว่า แปด พรรคเห็นตรงกัน
ยังไม่มีความจำเป็นจะต้องขึ้นราคา
เพราะถ้าดีเซลราคาดีดขึ้น ห้า บาท
ต้นทุนการขนส่งต้นทุนอุตสาหกรรมต่างสินค้า
ข้าวของเครื่องใช้จะแพงขึ้นไหม
รัฐบาลรักษาการสามารถที่จะเลื่อนการตัดสินใจ

เพื่อแก้ปัญหาค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน
อันนี้คณะแรกลองฟังครับ
นี่ก็เป็นสามประเด็นนะครับ
จากคณะกรรมการพลังงานที่ได้นำเสนอขึ้นมาที่คณะทำงานเปลี่ยนผ่าน
แล้วก็นำเสนอให้กับหัวหน้าพักทุกคนนะครับ
ซึ่งก็ต้องขอเรียนกับพี่น้องประชาชนว่า
การพิจารณาเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ
แล้วก็ยังมีเอกภาพในการทำงาน
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา ค่าใช้จ่ายนะครับ
ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ

อีกหนึ่งคณะ คือคณะทำงานด้าน เศรษฐกิจดิจิทัลและ สังคม สามประเด็น นะครับ จากคณะกรรมการทำงานที่
แล้วก็มีแนวคิดเปลี่ยนเน็ตประชารัฐเป็นเน็ตประชาชน
ให้โอกาสคนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลรายได้น้อย
สามารถเข้าถึงใช้บริการอินเตอร์เน็ตได้นะครับ
แล้วก็จะรวมบริการสาธารณสุขการศึกษา

คือให้มันเบ็ดเสร็จครบวงจรในบัตรใบเดียวเลยครับ
การใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะลดปัญหาพี่น้องประชาชน
ในการรับร้องเรื่องเรียนแล้วก็การป้องกันแก้ไขปัญหา
ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน
ขึ้นอยู่ตามหน้าสื่อมวลชนเกือบทุกวันวันเว้นวัน

ในการป้องกันติดตาม ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
และอีกหนึ่งคณะครับที่ดูแลเรื่องของปากท้องประชาชน
ส่วนตัวเลขหนี้ครัวเรือนล่าสุดแบงค์ชาติ
มีการปรับปรุงข้อมูลไงตัวเลขมันก็เห็นแล้วก็น่าตกใจนะครับ

มีการตั้งคณะทำงานเสนอสองข้อขึ้นมาครับ
หนึ่งแก้หนี้กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา
แล้วก็หนี้ของข้าราชการเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบา
และปรับโครงสร้างเรื่องระยะเวลาการผ่อนผันครับ
ที่ประเทศไทยมีอยู่แล้ว สิบสี่ ฉบับนะครับ
และในขณะเดียวกันให้ใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับ

แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าเราต้องเปิดตลาดใหม่